ใคร มูไนท์ กลับมามูกันต่อฮะนี่คือของสะสมของครอบครัวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ส่วนหนึ่งครับ ของครอบครัว
อย่างสร้อยเนี่ยเราจะเห็นว่าหลากสีเลย
คือสร้อยเส้นนี้ผมตั้งใจทำไม่ได้เพื่อขาย
แต่ว่าตั้งใจทำเพื่อที่จะให้ดูว่า
ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยหยกมีทุกสี
ดูแล้วมันมันทำให้เราสบายใจที่สุดก็คือสีเขียว
เท่าไหร่ฮะ เอาสามล้าน วงนี้สามล้าน แล้วนี่แหละครับ
ผมอันนั้นประมาณห้า ครับผม ขอบคุณครับ อันนี้ห้าล้าน อะ คืนสิ เออเอา คืนเหรอเธอ

สีที่ที่แปลกอีกสีหนึ่ง นะครับคือสีม่วง ดูสีแปลก
โดยทั่วไปเนี่ยคนเห็นหยกสีม่วงจะเป็นแบบม่วงจืด

นะครับแต่อันนี้ถือว่าเป็นม่วงที่เข้มมากนะครับลองลองสังเกตดู

ม่วงเข้มและเนื้อใสและเนื้อละเอียดเท่ากันนะครับ อ๋อ

หยกเขาบอกที่จริงแล้วอย่างที่คุณเล่ามาตั้งแต่ต้นรายการ
มีเรื่องเล่ามาตั้งแต่ชนเผ่ามายัน

อันไหนที่เป็นแบบว่าคุณเชื่อว่าเป็นหยกที่มีความเกี่ยวข้องกับชนเผ่ามายันฮะ
วัฒนธรรมการใช้หยกเนี่ยในโลกเรานะครับ
สิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือว่า

แต่มีการแกะสลักที่คล้ายคลึงกันนะครับ
อย่างของจีนเนี่ย เขาแกะมานานนะครับอืม

จะมีชิ้นนี้ฮะที่

ข้างนอกเนี่ยเป็นเป็นผิวมันเฉยๆ

พูดง่ายๆนักปราชญ์ แต่

ใช่ครับใช่ครับ คือวัฒนธรรมหลายๆวัฒนธรรมเชื่อว่าหยกเนี่ยเป็นเป็นหินที่มีพลังจริงๆ

อันนี้น่าจะประมาณสามสองปี
คุณถืออยู่เนี่ยสามพันปีฮะ ทำไมคุณถึงเชื่อว่าสามพันปี ใช่ครับ
อันนี้เราส่งไป test คือคุณพ่อผมเขาสะสมพวกของเก่านะครับ
แล้วก็สมัยนั้นก็ไปเมืองจีนไปเอาออกมาเยอะ
ราคาตอนนี้ถ้าสมมุติเราตีกันเล่น
ตอนที่พ่อคุณได้มาเท่าไหร่อันนี้ อ๋อนี่

แต่ว่ามีการแกะสลักเห็นไหมครับ

หินหยกเนี่ยเป็นหินที่มีมีความเหนียวมากนะครับ

การแกะเนี่ยแกะกันเป็นปีเลย

อันนี้ผมไม่ได้ถามคุณพ่อว่าเท่าไหร่เหมือนกัน อายุ คุณถือดี

ดำเดี๋ยวหล่นลง มาแตก อันนี้ยิ่งเก่าครับอันนี้น่าจะ สี่พัน ปี สี่

ใช่ครับ นั่นแหละครับ อ๋อ อ๋อ อย่างเงี้ยแหละฮะเวลาขอ พรก็บอกว่า ใช่ ใช่
ถ้าสมมุติคุณมีก็ต้องแบบขอพรคือ

เพราะคุณก็ยังเชื่อว่าตรงนี้เป็นจุด มันเหมือนเป็น
มือถือเป็นมือถือติดต่อกับสวรรค์

เป็นตัวแทนของสวรรค์และโลก

ลม คง tube เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
เอาไว้สื่อสารกับสวรรค์เหมือนกันนะครับ
มันมีชื่อแบบภาษาไทยหรือ คือเป็น ตัวแทน

อันนี้เก่ามากอันนี้ประมาณ เจ็ดแปดพัน ปี

คือก่อนที่จะมีประเทศจีนเอางี้ดีกว่านะครับ ยังเป็น ชนเผ่าเนี่ยครับใช้ใช้ในการเขาเอาไว้ ทำอะไร
สมัยก่อนเมื่อหลายหลายพันปีก่อนเนี่ยเขาก็จะเชื่อว่าอันนี้แหละก็คือเครื่องรางของขลังเขา ที่เวลาจะติดต่อระหว่างโลกมนุษย์ ใช่ใช่ครับ
กับสวรรค์เป็นที่ขอพรอะไรอย่างนี้เป็นไป ได้ไหมฮะ ใช่ครับ ใช่ครับอันนั้นเลยครับคือสมัยนั้นเนี่ยใช้แต่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องเรื่องอย่างเงี้ย
โดยเฉพาะ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องศรัทธาใช่ครับ แต่ เขาก็จะใช้หยก เวลาที่คุณศึกษามาคือตรงนี้ก็เหมือนทรโขง เวลาคุณอยากจะได้อะไรคุณก็ประกาศไปอย่างนี้ อ่าถูกต้องครับ ใช่ครับ หรืออาจจะวางไว้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาตอน
เขาใช้เนี่ยเขาใช้กันแบบไหน นะครับ แต่ที่ที่น่าสนใจคือลองลองสังเกอืมอืม

เห็นไหมฮะหน้าคนจะมีตาใหญ่ๆตาใหญ่

ถ้าคิดไปคิดมาสมมุติคุณเคยดูรูปชนเผ่ามายัน
ที่เขาบอกเป็นคนคิดปฏิจงอะไรทั้งหมดเนี่ย

อันนี้ประมาณกี่พันปีฮะ
เมื่อประมาณปีที่แล้ว
เท่าไหร่เนี่ยคุณเอาหยกเกรดอะไรมาเป็นแสนนะ
เป็นเกรดสามารถทำกำไรแบบเมื่อกี้ได้นะครับ

ตัวนี้เป็นต้นกำเนิดของมังกร

เพราะว่าหมูเนี่ยเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์นะครับ
แล้ว เขาก็เลยเอาเอาเชฟของหมูเนี่ย
มาทำเป็นหน้าของมังกร นะครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นชิ้นแรก ๆ เลย

ส่วนใหญ่ม้าจะเป็นม้าวิ่งม้าอะไรต่างใช่ไหม

อันนี้จากราชวงศ์ถัง นะครับ
ราชวงศ์ถังเนี่ยเป็นพระถังซัมจั๋งอะไรพวกนั้นนะครับ
สมัยสามก๊กสมัยอะไรเงี้ย
คือสมัยนั้นเนี่ยม้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่เขาเขาให้ความสำคัญมาก
ดังนั้นการแกะสลักหรือการทำของออกมาเนี่ย

เป็นม้าที่เหมือนกึ่งนอนกึ่งนั่งนะครับ

เออแล้วก็หันหันหน้าอะ

มีอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับที่ทางคุณไม้ไม่สามารถ
นำมาในรายการได้เพราะว่ามีขนาดใหญ่มาก

แต่ชิ้นนั้นก็ถือว่ามีความสำคัญมากนะฮะ
แล้วก็ยังเป็นชิ้นที่ชาวบ้านเชื่อกันนะครับว่า

คือ ขอเท้าความนิดหนึ่งปีที่แล้ว
มีเหตุการณ์ที่ ไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่ร้านผม

ข้างบนดอยเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะนะครับ
รถบัสไปกันแบบตลอดเลย
มีวันหนึ่งเนี่ยผมกำลัง แกะ งานอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ
เป็นงานชิ้นที่ให้ลูกค้าเป็นพระเหมือนกัน
แต่หยกก้อนนั้นเนี่ยมาจากก้อนเดียวกับ พระพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดที่เราแกะอยู่หน้าร้านนะครับ
กำลังดูเช็คงานอยู่ก็ได้ยินเสียงตู้มดังมาก
ไม่ไกลอะร้านผมก็ ประมาณสิบกว่าเมตรอะไรเงี้ยจากที่เกิดเหตุ

หน้าร้านเลยครับ คือผมเดินออกไปผมผมช็อกเลยผมไม่เคยเห็นภาพอย่างนั้นมาก่อน
เป็นรถบัสใหญ่มากลงมาเกือบชนร้านเลยครับไปติดอยู่กับต้นต้นสนต้นหนึ่งหน้าร้าน

ตกมาจากข้างบนแล้วกำลังจะพุ่งชนร้านคุณ

ลงมาอย่างนี้เลยปื๊ดลงมาอย่างนี้ร้านคุณอยู่นี่นะฮะ

ค้างที่ต้นสน ครับแล้วต้นสนต้นนั้นเป็นต้นที่คุณแม่ผมปลูกต้นแรกที่เปิดร้านวันแรกเลย นะครับ อืม
แล้วมันหลังๆมามันเริ่มเริ่มเอนละผมก็เลยไม่ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมันจะทับร้าน ก็เลยมี plan ว่าจะตัดมันทิ้ง นะครับอืมอืม
พอเกิดเรื่องนี้ปุ๊บ อีกสักพักนึงมันกลับมาตรงให้เลย
แปลกไหมฮะทั้งทั้งที่ว่าเวลาชนเสร็จเนี่ยมันจะต้องไปด้านนี้

มาอีกด้านหนึ่งนะครับแต่มันกลับมาอีกด้านหนึ่ง

ชาวบ้านแถวนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะ พลังของพระที่อยู่หน้าร้านเพราะจากตรงนั้นถึงพระเนี่ยไม่กี่เมตรเองนะครับ ถ้าถ้า อืม
ถ้าไม่มีต้นนั้นก็คือชนถล่มโอ้โหเละไปหมดเลย
ถ้าวันนั้นมีชนขึ้นมาจริงเนี่ยมีความสูญเสียคือคนบนรถตายหมดแน่

พนักงานผมอาจจะมีมีไปหลายคนอยู่

มีคนรถหัวแตกนิดนึงนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปช่วยเขาออกมา
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นพระหยกองค์นั้นแหละ

ที่ช่วยหยุดรถ บัสคันนั้นเอาไว้ คิดว่า

แต่พระหยกองค์นั้น ทุกวันนี้ยังอยู่ไหมฮะ

เดินก่อนถึงก่อนเข้าร้านเนี่ยจะต้องเจอ
มีเรื่องราวของโจรเข้าบ้านคุณพระดำครับ

คืออย่าง บ้านผมเนี่ยเวลาประมูลหยกมา

หลายๆเป็นหลายๆสิบตันเป็นร้อยตันเนี่ย

เราก็จะเอาไปไว้ตาม รอบบ้าน

ผมก็ได้ยินเสียงคนกรีดร้องเป็นผู้ชาย

อะไรอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วผมก็ออกไปแล้วก็
พอดีมีเป็นเป็นกาดผมเขา
ล็อกไว้ล็อกตัวไว้ ไอ้นั่นก็แบบบอกเฮ้ย กลัวมากเลยเจอเจอ
เงาดำๆตัวใหญ่ๆเหมือนเป็นยักษ์ นะครับ เออ

ไปกินนั่งกินกล้วยกินอะไรเรียบร้อยเดิน

อาจจะเป็นไปได้อยู่นะครับมีความเป็นไปได้
ดำได้เคยมีโอกาสไปดูการประมูลที่พม่าบ่อยเนี่ยนะ

คนจีนจากทั่วสารทุกคนรวยหมดเนี่ย

ปีหนึ่งจะมีประมาณสองครั้งนะครับ

นึกภาพบริเวณแบบสนามฟุตบอลประมาณสิบสนามครับ
เดินกันเดินกันจนขาลากนะครับ

ใช่ครับแล้วก็เนี่ยครับ

แค่นี้เอง ไฟฉายนะครับ
ดูทุกล็อตเลยไปส่องดูนะครับ
เอา ถังน้ำไปด้วยไปลูบ
เอาน้ำใส่แล้วก็ส่องไฟดู

เมื่อก่อนยังง่ายอยู่ตอนนี้ยากมากนะครับ

ผมเป็นคนไทยคนเดียวที่ไปแข่งกับพวกนั้น
จริงไหมฮะที่หยกจะเป็นคนเลือกเจ้าของเอง

มีครั้งหนึ่งที่ชุดหนึ่ง
ผมไปประมูลกับพ่อเป็นสีม่วงนะครับ
ข้างนอกเนี่ยเป็นสีขาว
แต่มีชิ้นหนึ่งผมเขียนว่ามันม่วงนะ

มันหลายก้อนมากอยู่ในล็อตเดียวกัน

คือเราใส่ ใส่ราคาแล้วก็ใส่เข้าไปในซองเขียนไว้

ตอนนั้นก็ให้แบบหลักแสนสองแสนอะไรเงี้ยประมาณนั้น โอ้ได้กลับมา ได้กลับมา
ไม่รู้กี่ กี่ กี่ล้าน ก็รวมๆแล้วนี่ก็ น่าจะ เป็นสิบกว่าล้านยี่สิบล้านแล้วมั้งครับขายได้เท่า ไหร่ฮะ ได้เท่าไหร่ฮะฮะ คือไม่กี่แสนจะได้ก็มันก็เหมือนกับเอาจริงเหมือนกับเขาเลือกว่าจะให้ให้โชคให้ ลาภใครจริงไหมฮะ ใช่ครับ
โดยเฉพาะหยกถ้าสมมุติจะไปแกะพระ เขาก็จะเลือกเหมือนกันว่าใคร
จะเป็นคนแกะ หยก เป็นไปได้

พลังงานด้านดีเนี่ยที่คนเอาไปแล้ว

ขอซื้อเริ่มต้นซื้อชิ้นหนึ่งหลักพันก่อน
กลับมาซื้อเรื่อย คนจีนเนี่ยฮะสมมติว่าธาตุอ่อนหรือว่าแบบแบบ

แล้วมันจะฟื้นคืนขึ้นมาเรื่องจริงหรือเปล่า

หยกเนี่ยเป็นตัวที่ ทำให้ดึง พลังงาน
ลบออกไปจากร่างกายเรา อืมโอเคนะครับก็เป็นเรื่องราวของ หยกล้วนๆเลยนะครับถือว่าเป็นตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเหมือนกันนะ
ก็เรื่องหยกมันไม่มีใครทำเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่ก็เป็นร้านเพชรใช่ไหมครับ
ถามนิดนึงเกรงราคาได้ไหมหยก

คือเราซื้อมาเล่นเนี่ยเล่นหยกสมมุติคนก็เล่นเพชรเล่นพลอยเล่นทอง
หยกคุณภาพสูงนะฮะถ้าเล่นเนี่ยต้องเล่นคุณภาพสูงไปเลย
ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ราคาขึ้นมาแล้ว ร้อย เท่า
คือถ้าเกิดผมซื้อล้าน หนึ่งเนี่ย มัน ขึ้นมาร้อยล้านเลย ภายในระยะเวลากี่ปีนะฮะ สิบ ซื้อบะล้านหนึ่งก็ตอนนี้ก็ เป็นร้อยใช่ครับ สิบปีที่ผ่านมา
ทั้งความรู้ความเชื่อดีๆมาฝากกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณไม้ชานนท์ ยินดีครับยินดีครับ อยากดูไป

ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมีเรื่องราวมูไหมฮะ

เรื่องราวของคุณอาจจะเป็นแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนอย่างนี้ก็ได้ฮะ
ครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเรื่องราวทั้งหมดที่นำเสนอไป
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ

กลับมาพบกันได้ใหม่นะครับกับมูตัวพ่อมูตัวแม่และหมู่ขั้นเทพนะครับ
ในมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดีฮะ